ดูฟุตซอลกันบ้างค่ะไทยลีกสองพันสิบเก้าเหมือนกันนะคะ
การท่าเรือก็ถือว่ายังคงฟอร์มดีอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ก่อนเกมเนี่ยทั้งคู่ห่างกันอยู่สี่คะแนนค่ะ
โดยนาทีที่สิบค่ะจากลูกเตะมุมของวัชระไลศรี
โฉบมายิงให้การท่าเรือขึ้นนำก่อนเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์
แต่จากนั้นนาทีที่ สิบสี่ พรมงคลศรีทรัพย์แสง
ตัดบอลจากการจ่ายขวาจ่ายขวางสนามของชาปา
แล้วยิงให้การท่าเรือหนีห่างไปอีกเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกค่ะ
นาทีที่ ยี่สิบแปด การท่าเรือเหลือผู้เล่นแค่ สี่ คนเป็นเวลา สอง นาที
ณัฐวุฒิศรีหลังไพโรธเด็กเก่าชลบุรีโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไปอีกค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นชนบุรีก็ยังคงทวงประตูคืนไม่ได้นะคะ
จบเกมไปด้วยชัยชนะของการท่าเรือ สอง ประตูต่อศูนย์
รั้งจ่าฝูงต่อไปทิ้งห่างชลบุรีเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะสิงห์สมุทรสาครชุดสีเหลือง
ก็เปิดบ้านถล่มศรีสะเกดไปสี่ประตูต่อศูนย์
ครึ่งแรกเนี่ยนำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์จากวีรยุทธ์วนเชียงราก
เหมาคนเดียว สอง ประตูในนาทีที่ สิบสี่ และนาทีที่ สิบห้า เลยค่ะ
ส่วนครึ่งหลังก็ยังคงทำได้อีกสองประตูจาก

และสารวุฒิผลาพฤกษ์ในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
และถึงแม้ว่านาทีที่ สามสิบเก้า จักรินต้นเนียม
โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนาม
แต่ศรีสะเกดก็ทวงประตูคืนไม่ได้ค่ะ
จบเกมนี้สิงห์สมุทรสาครเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนน
ขึ้นมาอยู่อันดับสี่ของตารางแล้ว
ส่วนผลอีกสองคู่นะคะกรมทางหลวงค่ะ
ชนะนนทบุรีไป สิบเอ็ด ประตูต่อหนึ่งนะคะ
และราชนาวีชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
สำหรับตารางคะแนนในนัดที่ แปด นี้นะคะ การท่าเรือได้ไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน